คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่อุดรธานีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตกข้างทาง
คนขับเสียชีวิตคาที่นะครับแม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ร้องไห้แทบขาดใจเพราะว่าเพิ่งทำกับข้าวให้ลูกชายกินติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทันทีที่นางแพงชมพูพื้นอายุ เจ็ดสิบหก ปีเดินทางมาพบศพนายสมภารชมพูพื้นอายุ ห้าสิบแปด ปี
ลูกชายที่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างถนนก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ
เจ้าหน้าที่และกู้ภัยต้องคอยประคองเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเลียบคลองส่งน้ำในพื้นที่บ้านหนองตอนาทรายหมู่ห้าตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ที่เกิดเหตุพบนายสมภารถูกรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขนย่าทับเอาไว้
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทำงานก่อสร้าง
แต่ขณะพักเที่ยงขี่รถจักรยานยนต์กลับไปกินข้าวกับแม่ที่บ้านแล้วออกมาเกี่ยวย่าให้ควายของเจ้านาย
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกลงข้างทางนายสมพานถูกรถทับคอหักเสียชีวิต
ซึ่งผู้เป็นแม่แทบไม่เชื่อว่ากับข้าวสองอย่างที่ทำให้ลูกชายกินจะเป็นมื้อสุดท้าย
เจ้าหน้าที่นำศพของนายสมภารส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล ก่อนให้ครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเสียหลักพลิกคว่ำตกเขาช่วงทางโค้งบ้านโคกใหญ่
ถนนสายท่าลี่เมืองเลยตะบนโคกใหญ่อำเภอท่าลี่ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บ
ถูกอัดติดคาพวงมาลัยและแข้งขวาฉีกขาดขาซ้ายกระดูกหักสามท่อนอาการสาหัส
ส่วนภรรยาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดซากรถนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถพ่วงบรรทุกปุ๋ยมาจากจังหวัดนครปฐมเพื่อจะไปส่งที่จังหวัดอุดรธานี
รถเบรกแตกก่อนจะเสียหลักตกเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์เกิดอุบัติเหตุรถมิตซูบิชิปาเจโร่เสียหลักพุ่งชนเสาไฟแล้วพลิกคว่ำ
ริมถนนบายพาสในพื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำ
ติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้สองสามีภรรยาชาวอุบลราชธานีได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มาทำธุระเรื่องที่ดินในจังหวัดบุรีรำและกำลังเดินทางกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางมีปากเสียงกันรุนแรงด้วยความโมโหสามีเกิดอารมณ์ชั่ววูบ

แต่รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง

ก็ทะเลาะพอดีพูดกับเฮียแล้ว
แกโมโหแกก็เลยผลักรถ
พอดีมาทำเรื่องที่ดินกันนะคะ

และเตรียมสอบปากคำสองสามีภรรยาในภายหลัง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถไถ
ในพื้นที่บ้านหนองบัวเริงตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ
ที่เกิดเหตุพบรถไถสีส้มถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย

ใกล้กันพบศพนายทองอยู่สมพักดีอายุเจ็ดสิบปี
คนขับนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ส่วนรถกระบะคู่กรณีพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ด้านหน้าพังเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสาหัสสามคน
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังขับรถกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพุ่งชนท้ายรถไถที่ขับอยู่ด้านหน้า
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากรถไถไม่ติดไฟท้าย

ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อขนหมูชนกับรถพ่วง

ในพื้นที่ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ทำให้คนขับรถสิบล้อได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
ส่วนสาเหตุเกิดจากสัญญาณไฟแดงตรงจุดเกิดเหตุดับทุกด้าน
พ่วงจึงเปิดไฟกระพริบข้ามสี่แยก
ก่อนจะถูกรถสิบล้อพุ่งชนท้ายอย่างจัง